คุณผู้ชมพามาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถ
และหลังจากนั้นตัดสินใจในการกระโดดสะพานลงไปในน้ำนะครับ
แต่สิ่งที่ทิ้งไว้ในรถก็คือลูก
ลูกตัวน้อยอายุสามขวบเท่านั้นเอง
นอนหลับเพียงลำพังอยู่ในรถยนต์คันนี้นะครับ
ชาวบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ที่ผ่านมาบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าชมบุรีนะครับ
ช่วงสะพานข้ามคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต
ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจทางหลวงนะฮะก็มาพบรถยนต์สีบรอนฟ้า
ทะเบียนสองกไก่ทพหกหกห้าเก้า กรุงเทพมนคร

จอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางสะพาน
ภายในมีเด็กหญิงวัยสามขวบ
นอนกอดตุ๊กตาหลับอยู่บนเบาะข้างคนขับคุณ

ว่าผู้เป็นแม่ได้ทิ้งเธอไปแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในรถนะฮะ
ค้นกระเป๋าแล้วก็พบบัตรประชาชน
ของผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปี

ในการรับเด็กหญิงต่อไปคุณดูสิ
เด็กน้อยไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลยนะครับ
คนตกปลาแถวนี้เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงห้าทุ่มครึ่ง
คือเห็นรถคันนี้มาจอดทิ้งไว้แล้ว
จอดไฟกระพริบทิ้งไว้อยู่บนสะพาน

คิดว่ารถคงเสียหรือเปล่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
จนกระทั่งเวลาห้าทุ่มครึ่งได้ยินเสียงดังตู้มเหมือนมีวัตถุ
ขนาดใหญ่ตกกระทบผิวน้ำ
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ

แล้วก็บอกว่ามีคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ
ตัวของคนตกปลาบอกโอ้โหถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ก็คงต้องหาวิธีในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ส่วนแม่ของหญิงอายุ สามสิบสี่ ปีที่กระโดดลงไปจากสะพานนี้นะครับ
ก็มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ลูกสาวก่อเหตุนั้น
น่าจะมาจากความเครียดเรื่องภายในครอบครัวแล้วครับ
คือลูกสาวมีสามีเป็นคนจีน
แล้วก็มีลูกน่ารักลูกน้อยคนนี้หนึ่งคนนะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมามักมีปัญหากับสามี
แล้วก็แยกทางกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว
ประกอบกับลูกสาวเป็นโรคเครียดสะสม
และเคยก่อเหตุทำร้ายลูกตัวเองมาแล้วถึงสองครั้งนะครับ
ยายต้องรับหลานมาดูแลเอง
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับลูกสาวขับรถยนต์มารับลูกของเธอเองนะ
ที่บ้านยายนี่แหละแล้วก็ออกไปออกไปจากบ้านนะครับ
มาทราบจากตำรวจว่าลูกสาวทิ้งเด็กน้อยไว้
แล้วก็กระโดดลงสะพานไปนะครับ
ตำรวจสันนิษฐานนะฮะว่าผู้ก่อเหตุนะ
เป็นแม่ของเด็กหญิงสามขวบนี้นะครับ
น่าจะขับรถยนต์มาจอดกลางสะพาน
แล้วก็นั่งอยู่ในรถเพื่อการตัดสินใจ
และถึงจะตัดสินใจกระโดดน้ำจนจมหายไปนะครับ
ตอนนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ

ช่วยกันงมค้นหาร่างของผู้สูญหายทันที

ก็ต้องยุติการค้นหาคุณยุติเมื่อเช้ามืดครับตีสี่เนื่องค่ะ
จากบอกว่าอุปสรรคกระแสน้ำไหลแรง แล้วก็ตอไม้ใต้น้ำมีจำนวนมาก
ก็ตอนนี้อาจจะต้องรอคุณรอให้ศพเนี่ยลอยขึ้นมาเอง เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะ

ก็อาจจะมีปฏิบัติการในการที่จะค้นหากันต่อนะครับ
ฟังเสียงทางเจ้าหน้าที่หน่อยฮะ
หลังจากนี้เราจะต้องทำยังไงครับ

ปกติแล้วลักษณะนี้นานแค่ไหนถึงจะลอยขึ้นมาครับ
แต่อากาศถ้าอากาศเย็นก็มีสองวัน

คิดว่าโดดจากจุดนี้
ถ้าลอยจะลอยไปไกลสักประมาณเท่าไหร่
คือบางคนเขาโดดเสร็จเขาก็จมเลย
แต่บางคนที่เขายังลอยตัวได้คือว่ายน้ำเป็นอย่างนี้

บางทีก็ลอยคอไปเรื่อยแล้วก็ไปจมไกลครับ

เคสนี้ก็อาจจะเป็นอย่างอย่างหลังใช่ไหมครับ ครับ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
สะพานข้ามคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตตรงนี้นะครับ
ซึ่งเป็นทางลอดถนนมอเตอร์เวย์นะครับ

เพราะเราอยากรู้ว่าเมื่อคืนนี้รู้เหตุการณ์อะไรบ้างไหมนะครับ
โดยนางชนะชดานิดนะฮะแก้วประพาวงศ์ก็เล่าให้ฟังบอก
เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเหมือนกันนะ
แต่เธอพักผ่อนอยู่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาดูนะครับ
ตอนเช้าลุกขึ้นมาอาบน้ำตีห้า
ได้ยินเสียงคุณเสียงประหลาด
เหมือนมีใครร้องไห้สะอึกสะอื้น
รีบออกมาดูนะแต่ไม่พบใคร
กระทั่งมารู้ข่าวว่ามีคนกระโดดน้ำตรงนี้ก็ตกใจมากนะครับ
คือเธอบอกว่าไม่รู้ไอ้ที่ได้ยินคือมันเป็นเสียงคน
เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
หรืออาจจะเป็นเสียงวิญญาณเลยหรือเปล่า
อยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีไม่เคยมีใครมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายตรงนี้
มีเพียงอุบัติเหตุคนจมน้ำจมท่าเท่านั้นเองนะครับ
บอกว่าตอนนี้อาจจะต้องทำบุญใส่บาท
ให้กับผู้เสียชีวิตหรือว่าวิญญาณที่มาขอส่วนบุญด้วยนะฮะ
ก็ตกใจอะค่ะเพราะว่าตอนจะได้ยินเสียง เสียงเจี๊ยวแหละเมื่อคืนนี้
แต่ไม่ได้ออกมาดูเพราะบ้านอยู่ตรงนี้ไง
พอตอนเช้าเขาคุยกันว่ามีคนโดดน้ำก็ตกใจนิดนึงค่ะ

อยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เคยเจอเรื่องลึกลับเรื่องศัยศาสตร์อะไรบ้างไหม?
ไม่อะแต่เมื่อเช้าได้ยินเสียงคนร้องไห้อะแต่ออกมาก็ไม่มีใครอะค่ะ
ได้ยินเสียงคนร้องไห้ใช่ อ่าเนี่ยฮะ
สิ่งที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องรอแล้วครับ
ในการที่จะค้นหาร่างของหญิงสาวที่กระโดดลงไปให้ได้นะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่คือแม่ทิ้งลูกไว้แล้วแม่มากระโดดสะพานใช่ไหมคะ